เพราะว่ามันเป็นข่าวที่อู่หลายคนสนใจค่ะ
คุณก้องห้วยไร่กับแฟนที่อยู่สวีเดนสต๊อกโฮมค่ะ

สื่อต่างก็ตามเธอไปเฟซบุ๊คเฟสไทม์กันไปที่เมืองนอกเลยนะคะ
ก็ออกมาโพสต์นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวต่างมากมาย
เราก็เลยย้อนให้ดูสัมภาษณ์นะคะจากคุณก้องวันแรก

ว่าเขาพูดอะไรเลยทำให้คุณเจี๊ยบเนี่ย

ซึ่งนะคะคุณก้องก็บอกว่ามันมีคลิปที่แบบว่าคุณเจี๊ยบอัดด่าเขา

เงินไปแม่ของกล้องเป็นโสเพณีคือแรงมากจริง

ก็ท่อนแรกเป็นช่วงที่คุณก้องพูดนะคะ

ที่คุณเจี๊ยบซึ่งเป็นแฟนนั่นแหละที่สวีเดนเนี่ยค่ะออกมาพูด
คนโจมตีว่าเป็นครอบครัวที่เลวร้ายมากไปหลอกเมียฝรั่งเอาเงินเขาสามสี่แสนซึ่งไม่มีแม้แต่บาทเดียว ครับแล้วเขาก็อัดคลิปด่าเป็นตุเป็นตะนะครับแล้วทีนี้แต่ผมก็เลือกที่จะนิ่ง เพื่อนผมคิดว่าสักวันหนึ่งผมคงมีโอกาสเหมาะๆได้ได้พูด จนวันหนึ่งพอมันเป็นคดีความ ผมไปแจ้งความเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเขาด่าแรงมาก ใช่ใช่

ตามที่คุณเจี๊ยบบอกนะคะ อย่างที่บอกโปรดใช้วิจารณญาณมันเป็นคลิปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วแล้วก็ลบออกไปแล้ว แล้ว ก็ล่าสุดคุณเจี๊ยบก็ได้มาโพสต์เรื่องเก่าเนี่ยแหละที่เขาเคยโดนเขาอ้างว่าเคยโดนคุณก้องหลอกตอนที่ไปอยู่เมืองนอกหลอกว่า มีแฟนแล้วหลอกแฟนคลับหลอกพวงมาลัยหลอกตังค์หลอกเยอะมากนะคะตอนนั้นก็เป็นคดีความ อัน นี้ก็ ใช่ ก็ก็ฟังกันไป โอา อาค่ะ คือหลอก เอาของเอาของอะ ว่างั้น เถอะ อา ปรดใช้วิจารณญาณนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมันมีอีกหนึ่งกระเป๋อแหละที่ คุณก้องห้วยไร่ก็ต้องอาจจะต้องมาพูดเพราะทางฝั่งคุณเจี๊ยบซึ่งอยู่สวีเดนเลยนะ ตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะก็พูดจ้ะ อืม